ไปดูเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นช่วงรุ่งเช้าที่ผ่านมาครับ
บ้านหลังนี้มีคนอยู่สามคน
เป็นพ่อแก่แม่เท่าแล้วก็คนดูแล
แล้วคุณดูความแรงของไฟที่ไหม้บ้านหลังนี้
ไฟไหม้ ไฟไหม้รุนแรงมากนะครับ
คือเดิมทีเนี่ยติดติดกันจะปลูกเป็นทาวน์ฮาวส์มีสองชั้น
แต่หลังเนี่ยเขาต่อเติมเป็นสามชั้นนะฮะคุณดูเปลวไฟนะฮะมันแรงมากนะ
เจ้าหน้าที่พยายามที่จะเข้าไปลองฟังเสียงบรรยากาศสักนิดหนึ่งนะฮะ
ฉีดน้ำสกัดไปแบบนี้ทั้งไฟทั้งควัน

อย่างที่บอกว่ามีสามชีวิตติดอยู่ในบ้านหลังนี้ครับ
พิกัดจุดเกิดเหตุคือพื้นที่แถวแถวโชคชัยสี่ซอยแปดสิบสี่เขตลาดพร้าว
กรุงเทพมหานครครับช่วงประมาณตีสี่
ดับเพลิงรับแจ้งไฟไหม้มาช่วยหน่อย
ตำรวจสนโชคชัยพร้อมกับเจ้าหน้าที่ครับ
เดินทางไปถึงมีรถน้ำมาสองคันฉีดน้ำเพื่อสกัดไฟครับ
อย่างที่บอกว่าใกล้กันจะเป็นทาวน์ฮาวส์
เฉลี่ยความสูงจะอยู่ที่สองชั้น
แต่ว่าหลังที่เกิดไฟไหม้เขาต่อเติมส่วนพื้นที่ด้านหลังไง
มันเลยสูงมาเป็นสามชั้นเห็นไหมฮะจะสูงโดดกว่าหลังอื่น

ผัวเมียคู่หนึ่งเป็นพ่อแก่แม่เท่าและอายุเยอะแล้ว
รวมทั้งอีกหนึ่งคนคือคนดูแลครับเป็นผู้หญิงครับ
เจ้าหน้าที่กว่าจะช่วยได้ก็ยากลำบากมาก
นั่นแหละตัด
พี่ขอตัดตัดตัดลวดหน่อย

คันนี้ใช้อุปกรณ์ครับพี่คันนี้ใช้อุปกรณ์ครับ

นี่ไงสองคนเนี่ยพี่กำลังเอาออกมา

เจ้าหน้าที่บอกและสุดท้ายช่วยเหลือได้นะครับ
ใช้เวลาควบคุมสถานการณ์ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
แล้วไฟไหม้ตอนดึกความน่ากลัวคืออะไรครับ

ใช่ไหมฮะคือบางบ้านเนี่ยโอเคแหละ

แต่ช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยบ้านนี้เขายังหลับกันอยู่ครับ
พอไฟสงบแล้วสอบสวนเบื้องต้น
ตอนที่เกิดไฟไหม้ไม่มีใครรู้สาเหตุเลยว่าเกิดได้ยังไง
รู้อีกทีก็มันรู้สึกร้อนแล้วไฟมันมาแล้วนะครับ

ไปตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงของไฟไหม้ในครั้งนี้ต่อไป
ระมัดระวังกันด้วยนะครับคุณผู้ชมฟืนไฟนะ